เรื่องนี้เนี่ยมันก็จะกลายมาเป็นประเด็นอีกแหมช่วงนี้ข่าวตำรวจไม่มีแผ่วเลย
เพราะว่าต้องไปตรวจสอบตำรวจจริงหรือเปล่า ทีนี้ตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วบอกตั้งแต่ต้นต้นข่าวเลยว่าจริง
สภาพคือเสื้อเสื้อยืดขาสั้นหัวเกลียนถือปืนมากลับกลับกลับ
เดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิงเลย คือถ้าเกิดว่ามาแบบนี้แล้วเนี่ยสุดท้ายนี่คือตำรวจกลางมีเรื่องกับประชาชนหรือยังไงนะคะ โอ้โห อ้าว
ถือปืนมาแล้วก็ขู่เดี๋ยวยิงตับเดี๋ยวยิงตับอะไรเนี่ยนะฮะ

คือคนในร้านก็งงสิคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
บางคนนะที่เขาอยู่ในร้านบอกโอ้เช็คบินเลยเหอะกลัว

สรุปผู้ชายคนนี้เสื้อสีขาวเป็นตำรวจจริง
เกิดขึ้นในร้านอาหารหลังนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ ที่ปราจีนบุรีค่ะ
มันก็ดึกแล้วแหละเที่ยงคืนแล้วแหละ ใช่ฮะ

เอางี้นะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เขาบอกว่าผู้ชายที่บอกเป็นตำรวจนะเหมือนกับเมาด้วยแหละ
แล้วพนักงานของร้านเล่าให้ฟัง
บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยมีเพื่อนของลูกค้านั่งอยู่ในร้าน

มีกลุ่มตำรวจนั่งอยู่กลุ่มนึงอีกกลุ่มนึงเป็นกลุ่มลูกค้า
แล้วกลุ่มเพื่อนของลูกค้ามาถึงปั๊บ

แล้วนายตำรวจนายนี้ค่ะเขานั่งดื่มกันอยู่กับเพื่อนชายหญิงอยู่สามคน
อยู่ในร้านจู่ตำรวจนายนี้เดินไปที่รถ

ต่อว่าคนในร้านพูดถึงจอดรถไม่ดี
แล้วก็ไล่ให้กลับบ้านอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไปตอนต้นคลิป

นักงานบอกก็ไม่เป็นการทะเลาะนะ

แค่ไปถือปืนมาแล้วก็ไล่กลับบ้านเลยนะฮะ

ก็เลยไม่ว่าไม่เลย คือเขาตะ
โกนคุยกับเพื่อนเขาคนที่มาจอดรถหน้าร้านอะ
แต่ว่าคนนี้น่าจะเข้าใจผิดคิดว่าเขามาว่า

ถ้าเขามาจอดรถแล้วเขาก็ตะโกนถามเพื่อน

แล้วหน้าร้านเรามีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสเกิดขึ้นกันไหม

อ๋อแล้วอยู่ดีพี่เขาก็ถือปืนมา
พอโดนไล่เขาก็กลับ

หรือว่าไอ้ที่ตะโกนกันเสียงดังนี่เกี่ยวไหม

ถามทางผู้กำกับสภศรีมหาโพธิ

ผู้ชายคนเสื้อขาวคนนี้เป็นตำรวจจริงหรือเปล่า

โตโคตรเป็นชุดสายตรวจ

เพราะว่านี่ดูไม่ได้ใส่เครื่องแบบอะไรแล้วใช่ไหม

ตำรวจนายนี้ก็ชี้แจงนะว่าตอนนั้นน่ะ
มันมีงานคารวรรณสินค้า
ช่วงใกล้เลิกเนี่ยก็จะมีกลุ่มวัยรุ่น

ผมก็กลัวแหละว่าจะมีเรื่องทะเลาะวิวาส
ผมก็ไประงับเหตุก็ไปไล่ให้กลับ

ใช่ค่ะแล้วผมทำตามหลักเผชิญเหตุนะ

แต่ทีนี้ผู้บังคับบัญชา
อย่างภูมิกับบอกว่ายังไงก็ต้องตั้งกรรมการสอบ

เพราะอะไรคุณเพราะเขาออกเวรแล้ว
ออกเวรแล้วแต่ทีนี้สงสัยไง

ยังไงตรงนี้เขายังไม่ได้ชี้แจง
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ

ไม่ใช่เกิดขึ้นที่ลานจัดงานคารวาล

ก็ตรวจสอบจากดาบตำรวจอนันต์แล้ว

ก็ยังไม่เชื่อทุกเม็ด มันมีเหตุการณ์แป
แหล่งอยู่ออกเวรก็ออกเวรแล้ว
และเหตุการณ์ไม่ได้เกิดที่ลานจัดงานคารวาลสินค้า
และการถือปืนก็ยังไม่ได้รับการชี้แจง
ใช่แต่นี่ก็ถามดาบตำรวจอนันต์เหมือนกันนะ
บอกว่าก็ตอนนั้นมันเที่ยงคืนกว่าแล้วไง
เห็นวัยรุ่นขับมามาสองคันแล้วส่งเสียงเอะอะเสียงดัง
ผมก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีเหตุอะไรก็เลยไปหยิบปืนมา
เอาลองฟังดูดาบตำรวจอนันต์ค่ะ
คือทางด้านของดาบตำรวจเองนะก็ยังชี้แจงไม่ชัดนะคุณ

โดยเฉพาะเรื่องปืนที่หยิบปืนไปขู่ประชาชนได้ยังไง
แต่ทีนี้พอเราถามตำรวจถามผู้บังคับบัญชาแล้ว

เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะว่าไอ้แถวนั้นมันมีงานคอนเสิร์ต

แล้วที่ร้านร้านอาหารก็เลยวัยรุ่นเยอะ
แต่ว่ามานั่งรอมานั่งรอกินเบียร์รอน้องอยู่ที่ร้านไง

บอกพวกผมเองนะก็มานั่งกินเบียร์รอน้องอยู่ที่ร้าน
แล้วพอเลิกวัยรุ่นมีทั้งมอเตอร์ไซค์รถอื่นหลายคันก็มา
น้องผมก็เข้ามาหาผมที่ร้าน
แต่ทีนี้ครับพวกผมยังไม่มีการทะเลาะอะไรกันเลย
และในร้านนี้ก็ไม่มีวัยรุ่นทะเลาะกันอะไรเลย

พวกผมยืนยันนะว่าอยู่นายตำรวจคนนี้นายนี้
ก็เดินเข้ามาที่ร้านแล้วก็เหมือนชักปืนมาไล่
มันจะเป็นไปได้ไหมคุณบุ๊ค

พอมีแบบว่าวัยรุ่นมีเสียงดัง

ไม่แต่เจ้าของคลิปยืนยันพวกผมไม่มีเสียงดัง

ทีนี้ถึงต้องบอกไงว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ตำรวจถึงมาก่อเหตุแบบนี้
ทีนี้ส่วนตัวนะคิดว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
ตำรวจเนี่ยจะโชว์พาว

เดี๋ยวต้องลองฟังฟังเจ้าของคลิปหน่อยละกันค่ะ
คนนี้มาระงับเหตุวัยรุ่นจะตีกันหรือเปล่าเกี่ยวไหมหรือไม่เกี่ยวเลย
ไม่ ไม่มี พี่พี่พี่พี่ก็เห็นเห็นอยู่ว่ามันเงียบ มันไม่มี มีพวกมอเตอร์ไซค์พวกอะไรพวกเนี้ยอยู่ อยู่อยู่ตรงนั้นแหละแต่ว่าไม่มีเสียงเบิ้ลเห็นไหม มันมัน มันมีเสียงเงียบมันมันไม่มีใคร ทะเลาะกับ ใครไม่มีแบบเหตุการณ์อะไรเลยมันก็โจ่งแจ้งเกินไปอะแล้วแล้วแบบจังหวะร้านเพิ่งปิดใช่ไหม แล้วคนในร้านอะยังยังไม่ยังออกกันไปไมโอ เค เปล่าเห็น เข้าใจเข้าใจ เออเออ เออ ใช่ ไม่ ไม่ เออ่หมดด้วย เขาก็พูดกันว่าไม่เหมาะสมไม่สมควรอะไรประมาณเนี้ยครับ

มันยังเล่าไม่ตรงกันเลยอะ ใช่ ใช่แต่คนเล่าไม่ตรงกัน

แล้วฝั่งตำรวจก็อ้าววัยรุ่นเสียงดัง

เดี๋ยวต้องดูค่ะต้องรอสอบสวนข้อได้จริง

ที่เอาปืนมาแล้วก็มาขู่มาขู่
ถ้าเกิดทำไม่ถูกก็ต้องมีการพิจารณา